ภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสี่สิบเอ็ดปีแต่ว่าหนีคดีข่มขืนอนาจารย์เด็กหญิง
อายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยมาสี่ปี นี่ฮะ โอ้นี่
กำลังเต้นอยู่หน้าเวทีเขาดาวน์ปีใหม่เลย โอ้โหนี่รวบค่ะ
ข้ามปีใหม่เลย เล่นเอาหมดสนุกกันเลยทีเดียว อืม
นี่ฮะ ผู้ชายคนนี้นะครับ เป็นคนชัยภูมินะฮะ
คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว เขาดาวน์ปีใหม่ก็เลยกลับมาที่บ้าน
ที่อำเภอเทพสถิตนะฮะอ่า
เจ้าหน้าที่เขาก็รู้ข่าวฮะ ไปดักแล้วก็จับกลุ่ม
ยว
นี่ฮะก็ถูกจับไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่ถูกตำรวจสพเทพสถิตที่ชายภูมิไปจับตัวเนี่ยนะฮะ
ชื่อว่านายนรงเดชแถมจโป๊ะหรือว่าในเหี่ยวอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลชายภูมิข้อหาพรากเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากความปกครองของบิดามารดาและนำไปข่มขืนกระทำชำราว
นี่ฮะ นี่คือในเหี่ยวฮะคือภาพในคลิปที่ตำรวจเขาบันทึกไว้เป็นหลักฐานเนี่ย
คือเขาไปล็อกแขนไงไปล็อกตัวจากด้านหลังมันก็เลยจะเห็นแต่ข้างหลังนะฮะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นกล้องที่ติดหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกของตำรวจนะครับ
นี่ฮะถูกจับได้ก็ขัดขืนอยู่นานแล้วครับสุดท้ายก็นำตัวมาได้นะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ให้อ่านชื่อตัวเองนามสกุลตัวเองชื่อเล่นมาหมดเลย
ตามขั้นตอนครับถ้าผู้ต้องหาที่มีหมายจับ

เพื่อจะให้ยืนยันตัวตนนะครับ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัว
นายนรงเดชมาสี่ปีนะครับ
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงเอาไว้ในพื้นที่
แล้วก็หนีไปตั้งแต่ปี๒๕๕๙

ไม่ใช่ว่าแบบไปแล้วก็ไม่เป็นไร

เทศกาลปีใหม่เนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

เหี่ยวบอกญาติญาติว่าจะกลับมาเยี่ยมบ้าน

มาที่บ้านญาติในเขตบ้านน้ำลาดหมู่สี่
ตำบล นายางกลักอำเภอเทพสถิต

เขาดาวน์ปีใหม่ ก็ไปสนุกสนานอยู่ที่เวทีรำวงของหมู่บ้าน

เนี่ยกำลังเต้นอยู่ที่หน้าเวทีรำวงเลย ค่ะ
ปีครับสุดท้ายแล้วถูกจับจนได้ครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีใครหนีไปได้ตลอดนะคะสุดท้ายแล้วคุณทำอะไรไว้เนี่ย